เริ่มต้นกันเลยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่หน้าเวทีหมอลำ
ที่บอกแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมช่วงนี้คือเรื่องของฟ้าฝนต้องระวังนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอย่างกรมอุตุเองก็ประกาศเตือนอย่างวันนี้ค่ะ
มีฝนเนี่ยหลายภาคเลยร้อยละหกสิบรวมถึงมีภาคกลางเนี่ยร้อยละสี่
เราจะเจอฝนกันไปในสัปดาห์นี้และที่จะพาไปดูที่ชัยภูมิ
นี่เขากำลังแสดงหมอลำคือเป็นเวทีคอนเสิร์ตหมอลำชื่อดังอยู่เลย

แล้วทีนี้ปรากฏว่าจู่เวทีมันถล่มลงมาคุณผู้ชม
มีคนถ่ายคลิปไว้ได้นี่ขอดูภาพเต็มหน่อยค่ะ

คนข้างล่างกำลังคอยดูคอนเสิร์ตอยู่
ด้านล่างเนี่ยคือเห็นผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ไหม
ตอนแรกเขากำลังเต้นกำลังเมามันอยู่เลย
พอเดี๋ยวดูนะจังหวะเขาหันหลังให้เวที
แล้วพอจังหวะหันไปปุ๊บเนี่ย
คือเหมือนกับเพื่อนที่อยู่ข้างเนี่ยสะกิดบอกให้หันไปมอง

ทุกคนตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้ที่ฉากหลังมันพังลงมา
หลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะแล้วจะมีใครเจ็บใครเป็นอะไรไหม
ไม่มีนะคะไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าทุกคนก็วิ่งหนีออกมาได้ทัน
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมานี่แหละ
หมู่บ้านโคกน้อยตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งเวทีนี้เป็นเวทีของหมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัย
แล้วก็เป็นวงดนตรีหมอลำชื่อดังของชัยภูมิเลยค่ะ
ทีนี้ หัวหน้าคอนวอยที่เป็นผู้ชายใส่เสื้อยืด
คอกลมสีเหลืองแขนยาวเนี่ยคนนี้นายจรชัยพรมเนี่ย
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามาแสดงมาแสดงแบบซ้อมใหญ่
เตรียมจะออกรับงานช่วงปลายฝนต้นหนาว
แล้วก็มีคิวการแสดงช่วงออกพรรษาเต็มทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้ที่มันเกิดเหตุเนี่ย
คือเขาเปิดให้ชมฟรีโอ้โหพอคำว่าฟรีนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
แฟนหมอลำเดินทางมาชมกันเพียบเลยค่ะ
เริ่มการแสดงตั้งแต่ช่วงค่ำสองทุ่มครึ่ง
แล้วปีนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าทำให้เวทีเนี่ยมันสูงกว่าปีที่ผ่านมา
เพราะว่าคนจะได้มองเห็นชัดไง
เขาทำให้สูงกว่าปีที่ผ่านมาสี่ชั้น
แล้วตอนที่เริ่มทำการแสดงเนี่ยสังเกตแล้วลมก็มาแรง
พัดมาเป็นช่วงมีลมฝนด้วยมาจนถึงตีสามเนี่ย
โอ้โหลมกระโชกมาทางด้านหลังเวทีมันแรงมากนะคะ
ฉากด้านหลังเวทีก็เลยหักโค้นแล้วก็ถล่มลงมา
แล้วดูสิตอนที่แสดงอยู่นักร้องเอ่ยนักดนตรีเอ่ย
กระโดด ต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนนะนะ
ใช่ครับซึ่งนายจรก็บอกนะฮะบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุประมาณสักสิบนาทีนะฮะ
เหตุการณ์เริ่มสงบลงได้สั่งลูกน้องเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ทันทีนะครับใช่
พบว่าเกิดความเสียหายอย่างหนักในบริเวณฉากหลังชั้นที่สามและชั้นที่สี่นะฮะ

ฉากชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ
นี่ก็เข้าสำรวจตรวจสอบคุณดูสิมันพังขนาดนี้ฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นหัวหน้าวงดนตรีหมอลำ
ก็คือคุณหนึ่งคุณหนึ่งอนิรุธดงทองเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาก็เล่นในตำแหน่งเป็นพระเอกหมอลำด้วย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงจริงอะ
มันเกิดจากลมเกิดจากภัยธรรมชาติ

ไม่รู้ว่าผมจะไปแจ้งความจะไปกล่าวโทษใคร
เพราะว่ามันก็ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนได้รับความเสียหายนะ
แล้วก็การจัดงานเนี่ยมันเป็นการเปิดวง
เหมือนเป็นการตรวจเช็คข้อบกพร่อง
เตรียมจะโชว์จริงคือหลังออกพรรษา
แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกคือเขาไม่ได้เก็บตังค์ผู้ชมไงคะ
ผู้ชมก็เข้าฟรีหมดทุกคนเลย
ทีนี้ต้องให้ทางคอนวอยตรวจสอบแก้ไขบริเวณฉากหลัง
คือต้องทำยังไงคุณสืบสกุลกรณีแบบนี้
ถ้ามีลมมาเขาต้องเจาะช่อง
เจาะช่องเพื่อทำให้มันมีช่องลมผ่านมากขึ้น
คือต้องดูว่าการทำฉ่ำเขาใช้อุปกรณ์อะไรนะ

บางงานอีเวนต์ใช้ฉากไม้แต่ดูผมเท่าที่สังเกตนะ
คือผมเห็นโครงสร้างโครงสร้างข้างหลังมันอาจจะเป็นไม้ด้วย
ก็นี่ไงเขาถึงบอกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเขามีการเจาะช่องลม
เวลาที่ลมมันมาแรงมันจะได้ไม่ต้าน
มันยังมีช่องให้ลมระบายออก

ถ้าเป็นฉากไม้เจาะช่องไว้มันก็จะไม่สวย
หรือเจาะช่องเจาะรูไว้มันก็จะไม่สวยอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้มันต้องมีโครงเหล็กหรือว่าโครงอะไรในการรองรับ
ไม่ให้น้ำหนักหรือว่ามันโค้นมาได้นะเวลาลมพัดแต่ดิฉันว่า
ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของการดีไซน์ด้วย
แต่พอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังออกพรรษานี้

คือเขามีการประเมินค่าเสียหาย
เอาไว้เบื้องต้นก็ประมาณหนึ่งแสนบาท
แล้วก็เมื่อเช้าทางเจ้าหน้าที่อาสาสาธารณสุข
ที่เขามาร่วมงานคือมาทำหน้าที่ตรวจคัดกรองคนที่มาร่วมงานเนี่ย
เดินทางมามาหาอะไรรู้ไหมคุณ
มือถือคือช่วงเมื่อคืนมันชุนละมุนกันมาก
แล้วทุกคนก็หนีตายนะคะต้องเอาชีวิตให้รอดก่อน
มีโอกาสได้คุยกับเจ้าหน้าที่อาสาสาธารณสุข
เขาก็บอกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็กลัวตกใจมากเลย
เพราะว่าตัวเธอแล้วก็เพื่อนนั่งอยู่ติดกับเวทีเลยนะ
โชคดีที่มันพังถล่มคือตัวเธอนั่งอยู่ด้านหลัง
โชคดีที่เวทีมันพังถล่มทับมาทางด้านหน้า
ซึ่งตอนนั้นก็รีบวิ่งหนีออกมาจากด้านหลังเวทีเลย
พอกลับมาถึงบ้านคลำกระเป๋าดูอ้าวโทรศัพท์หาย
ก็นี่แหละค่ะก็มีข้าวของที่ทุกคนชวนละมุนวุ่นวายนะ
ช่วงนั้นมาหากันตอนเช้าด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ยังโชคดีนะไม่มีใครเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บมานะฮะ
ก็เป็นอุทาหรณ์ในการจัดงานอีเวนต์ต่อไปด้วยนะครับ